ร้องได้ให้ล้าน

นับสนุนโดย บี ชัวร์ คิว อาร์
คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้า

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้

อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ลมลอยโชยแก้มแบบแก้มรังแก

รังแกไม่หยุดไม่นิ่ง
อยากให้สายลมเหมือนลมจูบคนจริงๆ
ลมไม้คำนี้เงายิ่ง
หอบใครมาทิ้งสักคนสีลม
อะ อย่างแรก ดีใจด้วย
ถูกต้องโอเคพี่ห่วงบัวอันแรก

หวังว่าจะออกมาถูกต้องและครบทุกคำ

ครับขอให้โชคดีนะครับ
ร้องไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สองนะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาทสำหรับมิ้นนะครับ

มิ้นร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
มินร้อง

ผมเลยนะครับ
ผลการตรวจสอบออกมาแล้วนะครับมิ้น
ร้องผิดแบบไหนร้องไม่ครบร้องผิดคำหรือว่าอะไรนะครับ
มชูดอกออกบานสวัย บัวหายจริง อาก็ฟังอยู่ท่อนแรกอะบัวมันไม่ทันจริงๆ

ซึ่งเป็นศิลปินคนแรกที่ร้องเพลงนี้

เหตุการณ์แบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้

แต่เราจะได้ประสบการณ์กลับไปด้วย
ในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน
ในทุกครั้งที่เราล้มเหลว

และความเข้มแข็งในจิตใจ

วันนี้สิ่งที่มิ้นมา

ในตัวของมิ้นอย่างที่พวกเราเห็นได้ชัด

เต็มที่แล้วลูกไม่เป็นไรเนอะ

หนูทำให้แม่ภูมิใจได้แค่นี้นะคะ

คำว่าหนูทำให้แม่ภูมิใจได้แค่นี้นะคะ

รู้ไหมคะว่ามันไม่ได้เล็กน้อยเลย
แค่หนูคิดจะทำมันก็ยิ่งใหญ่แล้วค่ะมิ้น

เหลือ ห้าพัน บาทค่ะ
ทางบ้านก็คงจะได้รับรู้ถึงความมีใจที่เป็นนักสู้ของมิ้นแล้ว
จะไม่ได้ถึงเป้าหกหมื่นหรือหนึ่งล้าน
อันนี้ถือว่ามิ้นสำเร็จแล้ว
แล้วมินก็ได้หัวใจของพวกเราไปทุกคน

วันนี้ทางรายการของเราก็ขอบคุณมิ้นท์มากนะคะ

ก็จะกลายเป็นสิ่งใหญ่ได้เช่นเดียวกันค่ะ

ขอบคุณมากครับ หนูสงสารแม่ค่ะเพราะแม่
มองหนูว่าเป็นคนป่วยหนูก็น้อยใจ น้องมิ้นเนี่ยถ้าแม่ออกมาขายของเนี่ย

บางทีก็ถูบ้านล้างห้องน้ำ

ก็ภูมิใจค่ะที่ลูกพัฒนาขึ้นเยอะ

ทั้งที่ร่างกายไม่สมบูรณ์คะมิ้น

เป็นลูกเราต้องช่วยครอบครัวค่ะ

เราต้องฝึกเดินให้ได้นะมิ้น
ถึงแม้ไม่ได้เงินหกหมื่นบาทกลับบ้านไป

และขอขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจมิ้นนะคะ
มีอาชีพขายโรตีสายไหมแบบหยอดเหรียญครับ
สาเหตุที่ผมต้องมาขายโรตี

ปวดจนถึงกระดูกรักษาไม่หาย
ทุกวันนี้ผมก็อยู่กับแม่สองคนครับ
เป็นโรคหัวใจความดัน

จะกินจะอยู่อะไรก็ยกสำหรับมาให้กิน